แล้วว่าที่สุราธานีนี่มีหอยใหญ่
แต่ว่าที่ที่ฉันจะพาไปเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงหอยที่ใหญ่มากเลยนะคะ

ไปกันเลยที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
คราวนี้ใบตองลงไปบุกเองเลย

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยจ้า
เขาว่ากันว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงเนี่ยคือเครื่องประดับค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ใบตองมาอยู่ที่ภูเก็ตทั้งที
ก็พาคุณผู้ชมมาดูไข่มุกแห่งอันดามันกันสักหน่อยนะคะ
ผู้หญิงเนี่ยเวลาใส่ไข่มุกแล้วมันจะดูสวยหรูดูดี
ใบตองแพงมากจริงค่ะ

ไม่ทราบว่าเลือกชุดไหนดีคะ
พอจะมีไข่มุกขายเอาแบบเม็ด เล็กๆอะค่ะ
มีค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นรบกวนถอดที่รองอยู่ก่อนได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
ลองมาหลายอย่างตาลายเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
งั้นต้องไปถามผู้รู้ก่อนค่ะ

ไข่มุกที่ฟาร์มที่เรานะครับมีทั้งหมด สาม ประเภทครับ
ก็คือมีมุกซิกมาเบ้ครับที่เป็นลักษณะครึ่งซีก
อันนี้เรียกว่ามุกอาโกย่าครับ เป็นมุกกลมขนาดเล็กนะครับ
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่ามุกเซาซีครับ ค่ะ
ไข่มุกประเภทไหนใครก็อยากได้จริงไหมคะ

นอกจากจะขึ้นอยู่กับประเภทของไข่มุกแล้ว
ขนาด สีสัน และความสมบูรณ์ของไข่มุก
ก็มีส่วนทำให้ราคาแตกต่างกันออกไปค่ะ

ไม่ต้องอยากขอดูไข่มุกที่ราคาแพงที่สุดของที่นี่เลยได้ไหมคะ
ได้ แต่มีเงื่อนไขครับ ได้ใช่ไหมคะ

ไปทำงาน ไปทำงาน เอาก็เอาค่ะ ได้หมดค่ะ ใช่

ใบตองมุ่งหน้าไปยังเกาะมะพร้าว
ที่มีฟาร์มหอยมุกลอยเป็นแพร่ขนาดใหญ่อยู่หน้าเกาะค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหอากาศดีดี

ให้มาทำงานไม่ให้มาเซลฟี่ ทำงาน โอเคค่ะ
นี่ครับภารกิจแรกที่ต้องทำก็คือการคัดแยกลูกหอย

งานแรกของใบตองก็คือคัดแยกลูกหอยมุกออกจากหอยชนิดอื่น

จำนวนเยอะขนาดนี้โอ้จะไหวไหมคะเนี่ย
พี่เอค่ะขั้นตอนนี้คือเรากำลังจะมาหาหอยกินกันใช่ไหมคะ
อันนี้คือหอยที่เราเอามาเลี้ยงจนโตแล้วครับ
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปฝังนิวเคลียสเนี่ย

พี่เอบอกว่าถ้าปล่อยตัวเพลียงไว้มันจะคอยแย่งอาหาร
ทำให้หอยมุกไม่โตนั่นเองค่ะ
ดูเขาทำไปได้เยอะแล้วหนูเพิ่งได้ตัวเดียวเอง
ดูเขาทำไปให้เดียวแล้วหนึ่งได้ตัวเดียวเองอ่ะ
ก็ต้องนำไปกระตุ้นสร้างไข่มุก
ด้วยการฝังนิวเคลียสลงไปในตัวหอย

เพื่อนำไปเลี้ยงให้โตค่ะ
นี่ก็คือเป็นขั้นตอนที่ว่าเรากำลังจะเอาหอยมุกลงไปเลี้ยงนะครับ
ให้น้องเนี่ย เอาหย่อนลงไปแล้วก็ผูกเชือกกับไม้อันนี้แหละครับหย่อนลงไป เลยไหมคะ
แล้วการเพาะหอยมุกจริงก็เริ่มต้นขึ้นจากขั้นตอนนี้แหละค่ะ
นั่นคือการปล่อยหอยมุกกลับคืนสู่ทะเล

และสร้างไข่มุกทีละน้อยทีละน้อย
กว่าจะเป็นไข่มุกเม็ดโตให้เราใส่
ก็ต้องเลี้ยงกันอีกเป็นปีเลยล่ะค่ะ
เป็นไงบ้างครับ

จบ แล้วครับ ใช่ แต่นี่แหละครับคือคุณค่าของไข่มุกมันอยู่ตรงนี้ การทำงานของหนูในวันนี้

นี่ไงเป็นที่มาของคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักหอย
ไม่เกี่ยวต้องบอกคุณผู้ชมนะ
ว่ากว่าเราจะได้ไข่มุกมาเม็ดหนึ่งเนี่ยที่ราคามันค่อนข้างสูงขนาดนี้
เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนมากสำหรับคนเลี้ยงนะคะ
ดูขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่ได้ลงไปทำจริง
คุณผู้ชมส่งมาเลยว่าใบตองดำเลย
อันนี้ดำอยู่แล้วด้วยบวกเข้าไปอีกยิ่งดำเข้าไปอีก

ที่สำคัญนะคุณกว่าเราจะได้ไข่มุกหนึ่งเม็ด
มันใช้เวลาเป็นปีถึงสองปีเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเป็นปีแล้วจะได้ทุกเม็ดทุกตัวนะ

ไม่น่าล่ะไข่มุกก็มีราคาคือต้องเลี้ยงแบบ
ประคบประงมเลยแหละดูแลอย่างใกล้ชิดเลย